ต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
บูมสุภาพรเป็นพิธีกรด้วยเป็นนักแสดงด้วยนะคะ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเห็นหน้าตาสวยแบบนี้
หลายคนจะคุ้นชินเวลาคุณแพทย์ไปที่ไหน

อุ้มน้องเรสซิ่งจนคิดว่าเป็นแม่คนที่สอง
พิธีกรด้วยกันแต่ว่านางไปเล่นอังกรนะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
สุดเนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเห็นใบหน้าสวย
หุ่นดีแบบนี้มีแฟนแล้วแน่เลยใช่ป่ะนะคะ

บอกว่าคนที่มาจีบเนี่ยไม่ใช่ใคร
เพื่อนร่วมช่องใต้ชายคาเดียวกันเลย

ตามขายขนมจีบอยู่จะจริงหรือเปล่า

เขาติดเกินไปหรือเปล่า บูไม่
ไม่ได้แบบอินกับคนในวงการบันเทิง

นอกวงการมีคนคุยนะเพราะว่าเราฮอตมากเลย

ทำธุรกิจส่วนตัวกับที่บ้านค่ะ

คุณบูมกับคุณโอมไปเจอกันยังไง

เขาเล่นละครด้วยกันค่ะเป็นอังกอร์ค่ะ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

เป็นละครของ ลูกอาหลองนะคะไม่ใช่ของอาหลองค่ะ

อังกอร์นะคะเห็นบอกโอ้โหถ่ายทำหนักมากนะคะ